พาไปเที่ยวกันโอ้โหต้องบอกเลยว่า
สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันควรจะที่จะต้องไปอย่างมากที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผมเอง
โอ้โหโปรโมทเยอะจริง โปรโมทจริงมันมีอะไรดีอะไรเด็ดคะคุณ
ตอเบอรี่ น่าทานเลยแหละในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานที่ภูหินร่องกล้าครับเฮ้ย ค่ะ
โอ้โหเป็นไงเล่าสีแดงสดเลยนะ
ตอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะครับที่ทางโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เขานำมาทดลองปลูกเอาไว้จำนวนสามไร่ด้วยกัน
มาจนถึงตอนนี้ครับกำลังออกผลผลิตให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชิมกันแบบสดเลยทีเดียว
จุดเด่นของสตรอเบอรี่พันธุ์นี้นะครับก็คือผลใหญ่ รสชาติหวานกรอบ และที่สำคัญโครงการเขาปลูกแบบปลอดสารพิษอีก ด้วย โอ้
นี่ไงชิมสดไม่ต้องล้างเลยทีเดียว คือชิมแบบเด็ดจากต้นแล้วก็
แค่ปัดเศษดินออกหน่อยเพราะว่าเคี้ยวไปถ้ามีเศษดินด้วยมันจะกรอบ
รวบ ไม่ใช่เม็ดนะ
เศษดินมันจะกรอบหน่อยปัดมันออกหน่อยก็กินได้แล้ว
เขาบอกว่าคาดว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับไร่สตอเบอรี่ที่นี่เนี่ยจะออกผลได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว

ใช่แล้วครับก็สามารถนำไปออกจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการอยากจะชิมได้อย่างพอเพียงแล้วก็เพียงพอ
ซึ่งทางโครงการจะจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาทเท่านั้น ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าไปเทียบกับที่อื่น
โดยนักท่องเที่ยวที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่ภูหินร่องกล้าในช่วงเดือนมกราคมนี้ รับรองได้เลยว่าอิ่มเอมกับธรรมชาติหลากหลายรูปแบบนะครับ
เพราะว่านอกจากจะได้ชิมสตอเบอรี่สายพันธุ์พิเศษแล้วยังสามารถไปชมดอกกระดาษที่เบ่งบานเต็มที่บริเวณจุดชมวิว
ผาบอกรัก ผาพบรัก ผารักยั่งยืน อ๋อ ไปแล้ว